ภูหินร่องกล้าที่พิศนุโลกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
หนาวมากอุณหภูมิต่ำสิบต่ำสิบนะคุณผู้ชม
คือถ้าเกิดว่าในหมู่บ้านสักประมาณสี่องศา
บนยอดดอยลบหนึ่งองศาเซลเซียส
เกิดแม่คณิ้งน้ำค้างยอดย่าน้ำค้างแข็งขาวโพลนเลยนะคะ
คนไปเที่ยวเยอะจากหนาวกลายเป็นร้อนยังไง

มีคนติดโควิดเจ็ดสิบเอ็ดคนในหมู่บ้าน

กลายเป็นความเงียบเหงาในบัตรดนเลย
จากที่คึกคักคลึกคลื้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ

ทำให้ผู้นำหมู่บ้านต้องมีการประกาศให้ลูกบ้านทั้งหมด

แล้วก็อย่าออกมาข้างนอกเด็ดขาด

การเปิดตลาดนัดเด็กดอย
ที่ปกติแล้วจะเปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยว
ในช่วงต้นเดือนธันวาคมก็คือต้นเดือนนี้ของทุกปี

กว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดเรื่องของโควิด
ที่ส่งตรงมาจากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
อำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกค่ะ

กำลังจะลืมตาอ้าปากได้คนในพื้นที่สุดท้ายต้องปิดหมู่บ้านแบบนี้ค่ะ